ความเคลื่อนไหวการเมืองช่วงนี้มีการตรวจสอบพักอนาคตใหม่อยู่หลายเรื่องนะครับ
ล่าสุดมีผู้ไปยื่นเรื่องยังกรกตให้ตรวจสอบเรื่องการเปิดเผยว่าสสของพรรคถูกซื้อตัวด้วยเงินถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท

นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตออกมาระบุว่ากกตได้รับคำร้องของนายศรีสุวรรณจันยาให้ตรวจสอบสสของพรรคอนาคตใหม่
เรื่องการซื้อตัวให้เป็นงูเห่าด้วยเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทแลกกับการโหวตสวนมติพรรค
มีความผิดตามพรปภักดิ์การเมือง

จริงตามขั้นตอนและพิจารณาว่ามีหลักฐานควรเชื่อมากพอหรือไม่
หากพบว่ามีความผิดจริงอาจถึงขั้นยุบพัก

หัวหน้าพักอนาคตใหม่ออกมาเรียกร้องให้สังคมช่วยติดตามการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ
โดยขอให้ใช้หลักการเดียวกับตัวเองที่ถูกสั่งให้ยุติหน้าที่สสเพียงแค่การตั้งข้อสงสัยว่าผิดคุณสมบัติด้วยเวลาเพียงเจ็ดวันแต่กับสสสี่สิบเอ็ดคนมีหลักฐานตรวจสอบชัดเจนว่าผิดจริงขอให้ศาล
รรมนูญวินิจฉัยบนหลักการเดียวกัน ส่วนความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลยังไม่จบ เมื่อมีการขุดภาพสมัยนางสาวพรรณิกาวนิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
สมัยรับปริญญาปี สองพันห้า
โพสต์ภาพไม่เหมาะสมแสดงออกถึงจุดยืนที่ไม่จงรักภักดี

กรณีนี้ทำให้สสหญิงคู่ปรับในสภา
อย่างนางสาวปารินาไกรคุบหรือเอ
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ

สอนมารยาทโคศกพักอนาคตใหม่ในการประชุมสภา
แชร์ภาพและข้อความพร้อมติดแฮชแท็กอย่างรุนแรง
เรื่องนี้ร้อนถึงเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ขอโทษสังคม
ที่เห็นภาพแล้วเกิดความไม่สบายใจ
แต่ยืนยันว่าตัวเองตระหนักถึงสังคมการเมืองไทย
กำลังทำให้หนุ่มสาวเติบโตมาพร้อมกับคำถาม
การใช้สถาบันเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ยืนยันว่าตัวเองและเพื่อนเชื่อในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก

อยากขอร้องว่าอย่านำประเด็นนี้มาโจมตีกันอีกเลย
รวมถึงขอร้องให้ผู้ที่ขุดคุยยุติการกระทำดังกล่าว
ท่ามกลางชาวโซเชียลมีเดียเข้ามาให้กำลังใจ
ล่าสุดเรื่องดังกล่าวพลตำรวจโทปิยะอุทาโย
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการให้กองบังคับการปราบรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอท.
พิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดอาญา
และเกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือไม่
โดยจะรวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุด
หากผิดจริงเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในเบื้องต้นคงยังตอบไม่ได้ผิดกฎหมาย

แต่จะรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆให้มากที่สุด
ทั้งจากทุกสื่อออนไลน์ต่างทั้งหมดนะครับ

โดยไม่ได้แยกแยะว่าส่วนใด

เราอยู่ได้ด้วยความเอาหลักข้อกฎหมายต่าง

และนายโชคชัยภัยบูลรัชตะ
วันนี้มาฟังคำพิพากษาที่สารแขวงพระนครเหนือ
คดีที่คอสชแจ้งความเอาผิดในข้อหาแจ้งความเท็จ

จากการแจ้งความดำเนินคดีพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ผู้บัญชาการทหารบกในข้อหากบฏ

จะใช้กำลังประทุษร้ายต่อรัฐ

ไม่รับรองว่าจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีก
แต่สารได้พิเคราะห์พยานหลักฐานเห็นว่าไม่เพียงพอ
จึงพิพากษายกฟ้อง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน